คุณผู้ชมคะพร้อมหรือยังคะกับข่าวใหญ่ที่โอ้โหตอนนี้สังคมให้ความสนใจ
ด้านหลังนี้สอบเครียดแอมไซยาไนท์เก้าศพความดันพุ่ง
คือหามส่งโรงพยาบาลกลางดึกแล้วตัวเลขศพเนี่ยยังไม่แน่นะ
เพราะว่าเห็นบอกว่าจะมีมาเพิ่มอีกนอกเหนือจากนี้ด้วย
ตอนนี้เริ่มมีญาติคนตายที่ตายในลักษณะเดียวกันกับคนที่ตายในคดีนี้นะฮะ
เริ่มออกมาบอกแล้วนะฮะ ดังนั้นอาจจะเป็นสิบศพสิบเอ็ดศพด้วยซ้ำใช่ค่ะ
อาจจะเป็นฆาตกรต่อเนื่องคุณผู้ชมข่าวนี้ขอเป็นข่าวใหญ่และข่าวยาวหน่อยแล้วกันนะครับ
ค่ะเพราะว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปีหกสามจนถึงตอนนี้น่ะ
ผู้หญิงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ชุดชมพูอ่อนแล้วเหมือนท้องเนี่ยคนนี้เนี่ยแหละค่ะ
คือแอมแอมนางสาวสารารัฐรังศรีวุฒาพรนะคะ
นี่เป็นผู้ต้องหาตามไหมจับคดีฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยจับกลุ่มแล้วก็ไปเจอของกลางที่เป็นขวดไซยาไนท์
เชื่อได้ว่าแอมเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องตอนแรกข่าวนี้
มันเป็นแค่ข่าวคนตายหนึ่งข่าว
ใช่ฮะข่าวที่มีคนตายก็คือนางสาวสิริพรขันวงหรือว่าก้อยนะฮะ
เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ
ที่มีภาพวงจรปิดนะครับว่าก้อยเนี่ยไปทำบุญนะครับ
ไปทำบุญที่ท่าน้ำบ้านโป่งที่จังหวัดราชบุรีเนี่ยคลิปนี้นะครับ

และปรากฏว่ามีภาพของนางสาวแอมปรากฏอยู่
ว่าไปด้วยกันทั้งคู่ทั้งแอมกับก้อย
แต่เมื่อก้อยเสียชีวิตอยู่ที่ท่าน้ำปรากฏว่าแอมทำไมเดินหนี
แล้วเงินสดหนึ่งแสนบาทของก้อยหายไป
มันเลยเป็นคดีที่ทางญาติของก้อยขอให้ตำรวจตรวจสอบฮะ
ตำรวจคุณสืบสาวราวเรื่อง
สืบสวนจนพบว่านางสาวแอมเนี่ยนะฮะ
น่าจะเป็นผู้นำไซยาไนท์เนี่ย
ซึ่งเป็นสารเคมีอันตรายผสมอาหารให้กับก้อยได้รับประทานเพื่อหวังลักทรัพย์

กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพบว่าน่าจะมีเหยื่อมากกว่าก้อย
ก็คือมีเหยื่ออีกเกือบสิบคน
ที่เสียชีวิตในลักษณะเดียวกันและมีความสัมพันธ์รู้จักกับนางสาวแอม

คุณผู้ชมเมื่อวานเป็นข่าวใหญ่เพราะว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ย

ใช่ค่ะแล้วเหตุการณ์นี้อย่างที่บอกมันเกิดขึ้นหลายพื้นที่หลายจังหวัดนะ
จังหวัดที่เกี่ยวข้องก็มีทั้งเพชรชบุรีนครปฐมกาญจนบุรีราชบุรี
แล้วอาจจะมีสมุทรสาครมาเพิ่มอีกด้วยนะ

ผู้เสียชีวิตในลักษณะคล้ายกันรวมเจ็ดคดี
รวมผู้เสียชีวิตที่เปิดเผยมาเบื้องต้นคือเก้ารายนะครับ

รายแรกนางสาวฟ้าเสียชีวิตที่บ้านพักที่จังหวัดนครปฐม
เมื่อวันที่สิบสามธันวาคมปีหกสาม

ลักษณะหัวใจล้มเหลวกล้ามเนื้อหัวใจไม่ทำงาน

นายสุรัตน์ทรพับหรือว่าบี
คนนี้เป็นเพื่อนมัธยมของนางสาวแอม

แล้วก็มีการนัดเจอกันที่ร้านกาแฟ
ใช่ค่ะมีภาพเลยเป็นภาพสุดท้าย
ที่แอมเนี่ยถ่ายด้วยกันกับบีเนี่ยค่ะ
ที่ร้านกาแฟแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอบีกลับมาถึงที่บ้าน

ไม่รู้ว่าถูกหยอดอะไรใส่ในกาแฟหรือเปล่านะฮะ

จังหวัดกาญจนบุรีเมื่อวันที่หกมกราคมปีหกสี่

ร้อยตำรวจเอกหญิงการดาโตไร่นะฮะหรือว่าผู้กองนุ้ย
เสียชีวิตที่หน้าห้างแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐม

มีการชวนกันเล่นหุ้นแล้วก็พาไปทำบุญ
ลักษณะการตายหัวใจล้มเหลวนะครับ
รายที่สี่คือนางจันรัฐวงไกรสิน
เสียชีวิตที่บ้านพักที่ชะอำจังหวัดเพชรบุรี

แล้วก็ไม่ได้ระบุเรื่องของสาเหตุการตาย
แต่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องรู้จักกับแอม
รายที่ห้าคุณครูเอ๊ะ ค่ะ
ครูเอ๊ะเนี่ยคือนางสาวกันนิกาตุลาเดชารักษ์นะคะ

ไปเสียชีวิตที่ปั๊มน้ำมันตรงวงเวียนโพธารามที่ราชบุรี
เมื่อวันที่สิบเอ็ดกันยาปีหกห้าค่ะ
เพราะว่าอะไรครูเอ๊ะเนี่ยเอาทองคำ
ทองคำหนักสามสิบบาทไปให้แอม
เพื่อที่จะเอาเงินตรงนี้เอาทองตรงนี้ค่ะ
ไปลงทุนธุรกิจเงินกู้แล้วก็วงแชร์ด้วย
ระบุสาเหตุการเสียชีวิตคือเลือดออกในสมอง

คือนายสุธิศักดิ์ภูลขวัญหรือว่าแด้
เสียชีวิตที่ห้องเช่าที่จังหวัดอุดรธานี
เมื่อวันที่สิบสองมีนาคมหกหกนะครับ
คนนี้เป็นสามีของนางสาวแอม

คบหาดูใจกันนะครับ
แล้วก็ถูกนางสาวแอมชวนไปทำบุญทำบุญ
แล้วกลับมาที่ห้องพักวูบหัวใจวายเฉียบพลัน
คนนี้เป็นพ่อของเด็กในท้องของนางสาวแอม
ข้อมูลตรงนี้เพื่อนสนิทของคนตายเพื่อนสนิทของแด้

ใช่ค่ะอันนี้รายที่หกแล้วนะคะ
ส่วนรายที่เจ็ดเนี่ยก็คือพันตำรวจตรีหญิงนิพาแสนจันทร์หรือว่าสารวัตรปู
สังกัดตำรวจสอบสวนกลาง
นี่ค่ะคุณผู้ชมภาพในเฟรมขวาเนี่ย
อันนี้คือที่องค์พระปฐมเจดีที่จังหวัดนครปฐม
เมื่อวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้
สารวัตรปูเนี่ยหลังจากทำบุญเสร็จมานั่งอยู่ตรงเก้าอี้ตรงนี้

ใช่ค่ะแล้วสักพักหนึ่งคุณผู้ชมเห็นลูกศรไหม

เพราะว่าท่าทางของสารวัตรปูเหมือนกับแบบไม่ไหวแล้ว
จากนั่งนั่งอยู่ที่เก้าอี้เนี่ยปรากฏว่านี่
ฟุบแล้วร่วงลงจากเก้าอี้เลยนะคะ
แล้วดูสินางเสาแอมอยู่ข้างหลังอะ
ไม่ได้มีท่าทีจะมาพยุงเพื่อนหรือมาช่วยเหลือเลยค่ะ

ระบบไหลเวียนโลหิตและการหายใจล้มเหลว

โอ้โหคุณผู้ชมวันที่ชวนกันไปทำบุญหนึ่งเมษายน

อันนี้ก็มีคลิปวงจรปิดเห็นชัดเจนเลย
ทำไมถึงไม่ช่วยรายที่แปดเนี่ยฮะ

นางสาวสิริพรขันวงหรือว่าก้อยฮะ
เสียชีวิตวันที่ สิบสี่ เมษายน หกหก ครับ
เป็นลมวูบขณะไปทำบุญปล่อยปลานะครับ
ริมน้ำแม่กรองที่ท่าน้ำบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีฮะ
ปรากฏภาพของนางสาวแอม
ที่เดินออกมาจากจุดที่นางสาวก้อยเสียชีวิต

ซึ่งอาจจะเป็นทรัพย์สินของนางสาวก้อยนะครับ
หลังจากก่อนหน้านั้นมีการชักชวนเล่นแชร์

เงินสดของนางสาวก้อยหายไปหนึ่งแสนบาท
นี่เลยเป็นประเด็นที่มาที่ให้เกิดข่าวใหญ่นี้
ส่วนรายที่เก้าที่อาจจะผัวพันกับนางสาวแอม
และถูกทำให้เสียชีวิตอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ

คือคนที่รอดชีวิตมาอย่างวุดหวิด
เป็นผู้หญิงฮะทางข้อมูลบอกว่าเป็นภรรยาตำรวจ

แล้วมีอาการอาเจียนก่อนสลบไป
แต่โชคดีแฟนนุ่มซึ่งเป็นตำรวจช่วยได้ทัน

หนึ่งนะคือตายเก้าบวกหนึ่งรอดชีวิต

แต่คือแอมให้การปฏิเสธ

ตอนที่สื่อพยายามถามเธอก็ไม่ตอบ

เพราะว่าบิ๊กโจ๊กบอกแบบนี้จากการสอบปากคำนะ
ร้องไห้นิดหน่อยแล้วก็ยอมรับรู้จักทุกคน
แต่ปฏิเสธไม่ได้ฆ่าใคร
ฟังเสียงบิ๊กโจ๊กในการให้สัมภาษณ์แล้วกันนะครับ พฤติการเหมือนกันหมดนะกินข้าวแล้วก็ตาย กินข้าวแล้วก็ตาย กินน้ำแล้วก็ตายนะก็อยู่อย่างนี้หมดนะครับนะผมก็เชื่อมั่นนะครับว่าวันนี้ ในส่วนของตำรวจเราคัดค้านการ
กันเพราะว่าการดำเนินการเป็นการกระทำต่อเนื่องนะครับนะมีมีเก้ารายและบวกหนึ่ง เป็นสิบ เก้ารายเก้ารายหมดหมดหนึ่งรายบาดเจ็บ คือรายที่สิบเนี่ยก็เกือบจะตายเหมือนกันแต่ว่ามันยามันอาจจะไม่แรงนะฮะก็เขาแค่เป็นลมแล้วก็ รู้สึกว่าแฟนก็จะช่วยเหลือทัน
ก็สามีเป็นตำรวจ ก็รู้จักกับ กลุ่มนี้

เพราะเขาก็เป็นเป็นอดีตภรรยาตำรวจ

กินข้าวแล้วก็ตายดื่มน้ำแล้วก็ตายคุณ

เผื่อมีคนที่เสียชีวิต

ก้าและญาติอาจจะมาแจ้งมันอาจจะมีข้อมูลเพิ่ม
ใช่ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ย
ตอนที่เป็นข่าวมาแรกแล้วก็บอกว่าแอม
เป็นอดีตเมียรองผู้กำกับ

คนที่มีความเชื่อมโยงก็คือรองผู้กำกับสพบ้านโป่งเนี่ยแหละ

แล้วเมื่อกี้คุณสืบสกุลเล่าเรื่องแด้
คือถ้าเกิดว่าไล่เลียงไทม์ไลน์เนี่ย
สามีที่เป็นรองผู้กำกับเนี่ยนะคะ
เคยใช้ชีวิตเป็นสามีกับแอม

หลังจากนั้นเนี่ยแอมก็มาคบกับนายแด้

นี่ค่ะดังนั้นรองผู้กำกับที่สพบ้านโป่งคนนี้
ล่าสุดทางด้านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดราชบุรี
พลตำรวจตรีวิชรพงศ์อมราพิทักษ์เนี่ยเซ็นคำสั่งนะคะ
ย้ายรองผู้กำกับสพบ้านโป่งยศพันตำรวจโทคนนี้เนี่ยนะคะ
ให้ไปปฏิบัติหน้าที่ที่งานสอบสวนของสพสวนพึ่ง
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ กันยายนนะคะ ยี่สิบเอ็ด เมษายน
พื้นที่จังหวัดเดียวกันแต่ย้ายสพไปนะฮะ
แต่ว่าคือไม่ได้ระบุนะ
ว่ารองภูมิกับคนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของทั้งเก้าศพนะฮะ
แต่ระบุเหตุผลว่าบุคคลในคดีมีความเกี่ยวพันกับนางสาวแอมเท่านั้นเอง

จึงย้ายออกจากตำแหน่งเดิมซะก่อน
ซึ่งเรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบการใช้โทรศัพท์ของนางสาวแอม
ส่งข้อความแชทต่างเส้นทางการเงินว่าจะโยงใย

คุณผู้ชมฮะทีนี้เจาะลึกไปที่กรณีของแด้หน่อย
แด้ซึ่งก็เป็นสามีแล้วก็น่าจะเป็นพ่อของลูกของลูก

คือตำรวจสพเมืองอุดรธานีเชิญตัวแม่ของแด้
เขาให้ปากคำเพิ่มเติมในคดีที่ลูกชายเสียชีวิตไป
เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคมปี หกหก
เพราะก่อนหน้านั้นอยู่กินกับฝั่งของนางสาวแอม
ซึ่งแม่ให้ข้อมูลบอกว่ารู้เพียงว่าลูกคบหากับนางสาวแอม

ตอนเห็นศพลูกก็รู้สึกว่าผิดปกติ

แต่แอมบอกว่าลูกของเธอไม่สบาย
วูบหมดสติไปแล้วก็เสียชีวิต

ส่วนทรัพย์สินทั้งเลสแล้วก็สร้อยคอทองคำน้ำหนักแปดบาท
แม่ก็ให้แอมเอาไว้ไปเลี้ยงดูลูกที่จะเกิดขึ้น

เพราะเป็นลูกของนายแด้ลูกชายแม่นะครับคือเป็นหลานของแม่นั่นแหละฮะ
หากพบหน้าอยากจะถามว่าฆ่าลูกชายแม่ทำไมฆ่าแด้ทำไม
แม่บอกด้วยนะฮะว่ามีหมอดูทักว่าลูกอยากกลับบ้าน

ตอนนี้แม่ต้องนิมนต์พระไปเชิญดวงวิญญาณลูก
ที่ห้องเช่าที่จังหวัดอุดรธานี
แม่ตอนแรกไม่เอกใจนะเกี่ยวกับการตาย
คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าเพื่อนสนิทของแด้

แอมเนี่ยยังไปจัดงานเลี้ยงฉลองวันเกิดตัวเองอยู่เลย

คนเป็นเมียและคนที่เป็นแม่ในท้องของเด็กเนี่ย

เมื่อคืนก็มีการสอบปากคำนางสาวแอม

ที่กองบังคับการปราบราม
โอ้โหสอบเสร็จก็ประมาณสักช่วงเที่ยงคืนได้นะ
ทีนี้แอมก็ไม่ได้ให้การอะไรเพิ่มเติมนะคะ
พอสอบเสร็จตอนที่จะเอาตัวเข้าห้องขังเนี่ย
ปรากฏว่าแอมน่ะความดันสูง
ความดันสูงจนตำรวจกลัวว่าจะช็อกคาห้องขังเลยค่ะ
ทีนี้ก็เลยมีการเอาตัวส่งโรงพยาบาล

ความดันสูงขึ้นไปถึงประมาณ๑๗๐ถึงสองร้อยยี่สิบเลยนะคะ
สูงนะ แต่ทีนี้พอไปโรงพยาบาลตำรวจคุณหมอก็ตรวจดูอย่างใกล้ชิดนะ ใช่ค่ะ

จนอาการทุเลาและก็ไม่น่าจะเป็นอันตราย
เชื่อไหมครับว่าตำรวจส่งตัวกลับไปให้สอบสวนต่อทันที

กลับมาที่กองปราบนะครับและคอยติดตามอาการอยู่ตลอดเวลา
เพราะว่านางสาวแอมอ่อนเพลียอย่างเห็นได้ชัด
โดยนางสาวแอมบอกว่าป่วยเป็นความดันสูงอยู่แล้ว
หลังถูกจับจึงเกิดความเครียด

เชิญพยานแวดล้อมที่ใกล้ชิดผู้เสียชีวิตทุกราย

แล้วก็ใกล้ชิดผู้ต้องหามาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกนะครับ
ตำรวจตอนนี้พุ่งเป้าสาเหตุการลงมือไปสองกรณีคุณ
การฆ่าเพื่อหวังต่อทรัพย์สินของผู้ตาย
และสองก็คือการฆ่าเพื่อล้างหนี้ให้ตัวเอง
นี่ก็ถามเหมือนกันนะว่าเอ๊ะแล้วกรณีที่นางสาวแอมตั้งคันอยู่
มันจะมีผลอะไรต่อการดำเนินคดีไหมตำรวจบอกว่าไม่นะคะ
แล้วตอนที่มีการจะเอาตัวกลับมามาสอบต่อ
ก็ถามแอมเหมือนกันว่าอยากได้อะไรมากที่สุด
บอกว่าตอนนี้สิ่งที่ต้องการอยากได้ก็คือเสื้อผ้าชุดชั้นใน
แปลงสีฟันเพราะว่าตั้งแต่โดนควบคุมตัวมา
คือยังอยู่ในชุดเดิมอยู่เลยนะคะ

เปิดเผยออกมาจากตำรวจสอบสวนกลาง
แล้วก็ทางบิ๊กโจ๊กรองผบตรนะฮะว่าเก้าศพแล้วก็รอดหนึ่งคนนะครับแต่ทีนี้นะฮะมันน่าจะมีเหยื่อของแอ
มเนี่ยเหยื่อแอมไซยาไนท์เนี่ยเพิ่มอีก เพราะอะไรคุณ วันนี้ที่สโมสรตำรวจฮะนายระพีชำนาญเรือ ซึ่งเป็นเพื่อนของนางสาวก้อย ซึ่งถือว่าเป็น
ผู้ประสานงานเหยื่อในคดีนี้เลยนะ

บอกว่าหลังจากมีการเปิดเผยข้อมูลเหยื่อไปแล้ว
คือเก้ารายแล้วบวกคนรอดอีกหนึ่งนะฮะ

ล่าสุดนะฮะหลังจากมีการดูข้อมูลของวงแชร์
ที่มีความเกี่ยวข้องกับร้อยตำรวจเอกหญิงการดา
ผู้กองนุ้ยยังพบเคสของคนเพิ่ม
เป็นคนตายนะคุณคือครูออส
ครูออสอยู่ในวงแชร์เดียวกันกับผู้กองนุ้ยใช่ไหม
ใช่ฮะเป็นคนตายเสียชีวิตในลักษณะเดียวกันกับผู้กองนุ้ยเลย
และมีอีกคนนึงคุณพี่น้อยผัก

อยู่ที่แผงผักตลาดมหาชัยสมุทรสาคร

ตอนนี้อยู่ระหว่างการตามญาตินะฮะ

แต่ว่ายังไม่ได้รับการติดต่อมานะฮะ
เห็นไหมถ้าสองคนจากกรณีของผู้ประสานงานเหยื่อเนี่ย

อกจากนี้ยังมีคนตายเมื่อสิบปีที่แล้ว

แต่มันมีเรื่องของโรคมะเร็งเข้ามาเกี่ยวข้อง
อันนี้จะโยงเข้าไปบวกตัวเลขเข้าไปหรือไม่นะครับ
ส่วนอีกคนนึงที่รอดชีวิตที่กาญจนบุรี

ไปหาหมอทันหลังจากแอมให้กินอะไรบางอย่าง

พบว่ามีการยืมเงินมีการยืมทองกัน

อันนี้คือเรื่องในวงแชร์ที่เผยออกมาเรื่อย

ที่ตกเป็นเหยื่อของแอมฆาตกรต่อเนื่องนี้หรือเปล่านะฮะ
คุณผู้ชมฮะตอนนี้มีการสืบสาวราวเรื่องไปทั้งหมด
แล้วก็นายระพีก็เริ่มออกมาเปิดเผยเหยื่อเพิ่มขึ้นเรื่อย
ดังนั้นเดี๋ยวฟังเสียงของนายระพีชำนาญเรือ
ซึ่งเป็นผู้ประสานงานเหยื่อในคดีใหญ่คดีนี้นะครับ

ขึ้นอยู่กับแนวทางการสอบสวนสืบสวนและพยานหลักฐาน

เวลาเห็นคนเป็นลมเนี่ยพี่พี่พี่ต้องทำยังไง พี่ต้องทำยังไง

ขนาดเราไม่รู้จักกันเนี่ยเรายังช่วยเลย
แต่ตอนนี้เนี่ยนอกจากไม่ช่วยแล้ว
ยังนำทรัพย์สินนะครับของผู้ตายเนี่ยไปด้วย

เนี่ย หลอกถามข้อมูลจากพี่สาวของผู้เสียชีวิตมาเนี่ย

สังคมและประชาชนลองตัดสินให้ผมหน่อยดิว่ามันคืออะไร
คุณผู้ชมฮะส่วนกรณีของแอมนะที่สอบปากคำ

สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาที
พนักงานสอบสวนนำตัวนางสาวแอมไปฝากขัง
สารอาญาถนนรัชดาพิเศษผลัดแรกแล้วนะครับ
โดยระหว่างการควบคุมตัวลงมา
ผู้ต้องหามีสีหน้าเคร่งเครียดและอิดโรยเดินก้มหน้า
และปฏิเสธให้ข้อมูลกับสื่อมวลชน
แม้ว่าจะถูกตั้งคำถามถึงการเสียชีวิตของนางสาวก้อย

นี่คุณผู้ชมดูจังหวะนี้นะครับ
มีเสียงบ้างไหมฮะนักข่าวพยายามเจาะไมค์นะ
ไม่ไทยรัฐทีวีนะฮะ นี่แหละครับก็

ที่นางสาวแอมขับมาติดต่อ
ราชการที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเมื่อวานนี้

ติดต่อราชการที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
นี่ฮะเป็นจุดที่ถูกจับได้
เป็นจุดที่นางสาวแอมถูกจับนะครับ
ดังนั้นเลยทิ้งรถไว้แบบนี้
ตำรวจก็ต้องไปตรวจสอบว่าในรถจะมีหลักฐานอะไรหรือเปล่า

สายไนท์หรือว่ายาอันตรายต่างนะครับ
เอาไว้ฆ่าชีวิตของคนอื่นเนี่ยนะครับ
ตอนนี้ ก็คือยาเบื่อหนูนะคุณผู้ชม
ใช่ฮะอันตรายถึงชีวิตนะ
แม้กระทั่งแค่สูดดมเข้าไปก็ตายได้เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยทางด้านรองโจ๊กก็บอกเลยนะคะ
ว่าถ้าเกิดว่ามีญาติคนตายที่รู้จักกับนางสาวแอม
แล้วลักษณะการตายเนี่ยประมาณแบบที่เป็นข่าวเนี่ย
สามารถนะมาติดต่อกับบิ๊กโจ๊กมาบอกกับบิ๊กโจ๊ก

จะเป็นคนสอบปากคำทั้งหมดด้วยตนเอง
เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันก็ต่างกรรมต่างวาระนะ
กับนางสาวแอ มหรือเปล่า กับ สอง อะไรนะ เคยลักษณะการ ตายเนี่ย เหมือนคนอื่นๆที่ พัวพัน กับคดีของนางสาวแอมหรือเปล่า นะครับ คุณผู้ ชมส่วนบิ๊กโจ๊กบอกว่าขอเวลาตำรวจทำงานอีกสักนิดหนึ่งนะฮะการ อนุมัติหมายจับได้เนี่ย ถือว่ามีพยานฐาน เพียงพอ นะครับ คำให้การของผู้ต้องหาเนี่ยให้การ อย่างไรก็ได้ นะครับ นะ ศาลได้รับฟังอยู่แล้วนะครับค่ะ อืมใช่ค่ะ
วันศุกร์นี้จะมีการแถลงความคืบหน้าคดีให้ได้รับทราบกัน
เมษานะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะมีความเคลื่อนไหวออกมาเรื่อยค่ะ
คุณผู้ชมเกาะติดข่าวกับเราไทยรัฐทีวีนะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่จริงค่ะ